ในโลกออนไลน์มันมีอะไรแปลกใหม่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
วันนี้ค่ะมีผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาเป็นตัวแทนของผู้เสียหาย
จริงแล้วมีผู้เสียหายจากกรณีนี้สามร้อยกว่าคนทั่วประเทศ
เขาบอกว่าเขาถูกหลอกเชิญชวนให้ไปเล่นเกมในโลกออนไลน์
เป็นแบบกล่องสุ่มออนไลน์ให้เลือกแพ็คเกจ
กล่องแล้วก็จะเหมือนมีเงินรางวัลอะไรแบบนี้
เป็นลักษณะคล้ายกับการเล่นเกมแล้วหลอกให้ลงทุน
มีผู้เสียหายสามร้อยกว่าคนนะคะ

พร้อมด้วยทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ไปที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบค่ะ
เพื่อไปแจ้งความดำเนินคดีกับเว็บไซต์
ซื้อกล่องสุ่มออนไลน์
ประเด็นคือมีคนดังช่วยโฆษณา
เชิญชวนให้ร่วมเล่นเกมนี้ด้วย
เป็นเหมือนกับเน็ตไอดอลยูทูปเบอร์อย่างนี้ค่ะ
แล้วเป็นคนมีชื่อเสียงมาช่วยโฆษณาเชิญชวน
มันยิ่งทำให้ดูน่าเชื่อถือไงนี่ไง
การซื้อกล่องสุ่มออนไลน์ผ่านเว็บไซต์นี้นะคะ

คือซื้อหนึ่งครั้งให้เปิดกล่องของขวัญ
ซึ่งเป็นการหมุนวงล้อวันละครั้ง
ต่อเนื่องเก้าสิบวัน
เชิญชวนแบบนี้นะบอกว่าคนที่ซื้อกล่องสุ่มเนี่ย
แล้วก็ต้องเปิดติดต่อกันทุกวันนะครับ
จะได้กำไรขั้นต่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของแพ็คเกจที่ซื้อ

เริ่มแรกต้องเข้าสู่ระบบ สร้างบัญชีก่อน ครับ
มีชื่อมีเบอร์โทรศัพท์มีรหัสผ่าน
แล้วก็มีที่อยู่ในการจัดส่งของ
มีเลขบัญชีธนาคาร
สำหรับขายสินค้าที่สุ่มได้แต่ไม่ต้องการสินค้า
ถ้าอยากจะได้เป็นเงินก็จะเข้าบัญชีนี้
อย่างนี้ค่ะแล้วก็เลือกแพ็คเกจ
กล่องสุ่มมีให้เลือกสี่แบบ

นี่ค่ะมีสี่แบบนะคะ ครับ
ผู้ซื้อก็จะชวนคนอื่นมาเล่นได้นะ
ถ้าคุณชวนคนอื่นมาเล่นได้เนี่ยคุณได้ค่าในหน้าด้วย

ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่ามีคนดังอะ

เดี๋ยวลองดูเขารีวิวเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ได้เป่าผมได้เป่าผมได้

อย่าไปอีกอีก อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด
อ่า

สิบสองเหรียญ

เอาไว้ เลยได้แล้วได้แล้ว กล้องโพลารอยด์ กล้องโพลารอยด์สามพันหนึ่ง เราจะขายหรือเราจะรับสินค้าดี ปกตินะก็ไม่ได้เป็นคนที่ถ่ายรูปจากกล้องโพลารอยด์อยู่แล้วขายไหมสามพันหนึ่งเก็บไว้ก่อนเนาะเอามาเอากดรับสินค้าส่งไปตามที่อยู่ที่เรากรอกไว้อีกประมาณ สองถึงสาม วันนะคะเราก็จะได้รับสินค้ามาถึงบ้านเราเลยฮะ
ฝันดีแล้ว

นี่ไงหมุนได้วันละครั้งแล้ววงล้อก็จะมีเหมือนกับเป็นสินค้าต่างอะ
คุณก็หมุนไปเก้าสิบวันวันละครั้ง
ถ้าคุณได้สินค้าอะไรมาคุณพอใจคุณก็รับไว้เดี๋ยวเข้ามาส่ง
ไม่พอใจคุณก็ขายคืนเข้าไป
แต่ถ้าคุณซื้อกล่องมาจะเป็นราคาไหนก็แล้วแต่
ตามที่เขาโฆษณาในเว็บไซต์อะไรของเขาเอาไว้เนี่ยซิงมอร์อะไรใช่ไหม
เขาคอนเฟิร์มว่าแน่เนี่ยอย่างน้อยคุณได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์แน่

อันนี้ไม่ค่อยเคยเห็นลักษณะแบบนี้นะ
ปกติจะมีเป็นพวกขายสินค้าแชร์ลูกโซ่อะไรพวกนี้ใช่ไหม
นี่ไงพอหมุนแล้วได้เป็นได้เป็นของเขาก็ส่งไปให้
เห็นไหม กล้องอะไรอย่างนี้
แต่นี่คือคนที่เขารีวิวนะ
เราไม่รู้ว่าคนที่เขาลงทุนจริงเนี่ย
ที่เขาสนใจแล้วเสียเงินไปให้เว็บไซต์นี้ได้ไม่ได้อย่างไร
เอาเป็นว่าวันนี้มาแจ้งความกันเยอะเลย
เพราะอยู่ดีเว็บไซต์นี้ปิดตัวไปแล้ว
วันนี้ที่ทนายรณรงค์พามาแจ้งความเนี่ยนะครับ

เป็นหนึ่งในตัวแทนผู้เสียหายบอกว่า ยี่สิบแปด เมษายน

เว็บไซต์ซิงมอร์ปิดตัวไปแล้วนะครับ
เมื่อสองวันที่ผ่านมาปิดตัวไปแล้ว
ทำให้พวกที่เขาลงทุนเอาไว้ไม่สามารถถอนเงิน

ติดต่อไปยังบริษัทและเจ้าของเว็บไซต์

อย่างตัวเธอเนี่ยผู้หญิงคนนี้
ซื้อแพ็คเกจซื้อไปสี่ครั้งนะ
รวมเป็นเงินเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
หมุนไปเนี่ยนะฮะวันละครั้งวันละครั้งเนี่ยได้ของกลับคืนมาคิดเป็นมูลค่าสามหมื่นกว่าบาท
เท่ากับว่ายังขาดทุนอยู่อีกเกือบครึ่ง
แล้วอยู่ดีอ้าวเว็บปิดไปแล้วแล้วมีเหยื่อบางคนเนี่ยลงทุนไปเนี่ยนะฮะสองแสนกว่าบาทก็มี
รวมแล้วมูลค่าความเสียหายทั้งหมดเธอบอกว่าต้องเกือบสิบล้านบาท
ตัวหนูนะหนูเชื่อจากยูทูปเบอร์แต่หนูไม่ได้คิดว่าเขามาหลอกหนูนะ
หนูคิดว่าเขาอาจจะโดนโดนโดนเหมือนกันหรือว่ายังไงก็ไม่รู้อะ
แต่ว่าหนูว่ามั่นใจเขาระดับหนึ่งเพราะว่าหนูอะดูดูเขาแล้วเขาก็สามคนเนี่ย
คือหนูดูติดตามเขามาตลอดคือเราก็ค่อนข้างมั่นใจเลยเพราะท่านท่านที่สามที่เราดูเนี่ย
คือเขารีวิวตั้งแต่วันแล้วเขารีวิวเจ็ดวันเลยค่ะว่าเขาได้สิ่งของจริงอะไรแบบนี้ค่ะ
ของมาส่งที่บ้านจริงแล้วการันตียอดเงินสามสิบเปอร์เซ็นต์ถึงสองพันเปอร์เซ็นต์
เราก็เลยคิดว่ามันก็น่าลงทุนนะเขาไม่น่าจะโกงเราแน่
ก็เห็นไหมฮะก็จะเหมือนกับหลายอย่างที่จะมีคนดังมารีวิว
คนก็เชื่อนะครับทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่าการ เชิญชวนให้เนี่ยฮะเล่นเกมกล่องสุ่มออนไลน์อันนี้เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่นะครับ
เพราะว่ามีผลประโยชน์ตอบแทนสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยสูงสุดตามที่กฎหมายกำหนด
แล้วเว็บไซต์นี้มีต้นต่อมาจากมาเลเซียเปิดให้บริการต้นเดือนมีนาคม
เปิดมาเดือนเดียวยี่สิบแปดเมษายนปิดเว็บไซต์หนีแล้ว
ส่วนบริษัทซิงมอร์เจ้าของเว็บเพิ่งจดทะเบียนเมื่อต้นเดือนมกราคม
ก็เลยต้องมาแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ข้อหาช่อกงประชาชนและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง
พลโนตรีนัทศักดิ์ชวนาศัยผู้บังคับการปคบบอกว่า
เบื้องต้นพบว่าลักษณะนี้เข้าข่ายช่อกงประชาชนนะครับ
สัปดาห์หน้าจะเริ่มต้นจากออกหมายเรียก
เน็ตไอดอลและยูทูบเบอร์สามคนที่ไปรีวิว
และบุคคลที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องมาสอบปากคำก่อน

แล้วที่เหลือก็จะติดต่อติดตามสืบสวนขยายผล
ไปถึงคนที่ไปช่อกงประชาชนต่อไป

เน็ตไอดอลกับยูทูบเบอร์สามคนที่เขารีวิวอะฮะ
มีส้มมารีเคยาวายแล้วก็นัดสะบัดแรง
ได้ออกมาโพสต์ผ่านสังคมออนไลน์แสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็ชี้แจงในธรรมนองเดียวกันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
บอกว่าได้รับการติดต่อว่าจ้างให้โปรโมทเว็บ

เว็บไซต์นี้จัดตั้งบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ก็เลยไม่รู้ว่าจะมาหลอกลวงประชาชน
ก็เลยฝากแสดงความเสียใจไปยังผู้ที่ถูกหลอกลวงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย